แต่ความสวยแต่ละคน ผู้หญิงเราเนี่ยนะการดูแลตัวเอง

ใครจะอยากดูแก่ใครจะอยากดูไม่สวย

พึ่งมีดหมอศัลยกรรมจนหน้าเธอเปลี่ยน

แล้วก็ได้ฉายาใหม่ว่าหน้ามาไกลมาก

ดิฉันว่าก็เหมือนเดิมนะเอาจริง

เดิมจากตอนสมัยได้มิทีนไทยแลนด์นานมาก

นี้เนี่ยเธอออกมาเปิดใจผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะคะ
ว่าไม่ได้ซีเรียสนะกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ตรงข้ามกลับรู้สึกดีใจด้วยที่คนเห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ก็ขอชี้แจงแบบชัดถึงสาเหตุที่คนจับจ้องว่า
เออไปมาทำไมเธอหน้าดูเบี้ยว

เวลาพูดก็จะสังเกตดีว่าแบบ
จริงแล้วเธอบอกเลยว่ามันเป็นผลมาจากการจัดฟัน
ไม่เคยพึ่งมีดหมอตัดนู่นเติมนี่อะไรใดทั้งสิ้นค่ะ

อาจจะดูจากพัฒนาการตั้งแต่เราตอนเป็นเด็ก
จัดฟันอยู่จนถอดฟันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็โตขึ้นมีความพัฒนาของตัวเองมากขึ้นเลย
ก็รู้สึกดีนะว่าเขาเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรา
เราไม่ได้พึ่งคุณหมอที่จะต้องแบบผ่าตัดอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบเบี้ยวนี่คืออาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องการจัดฟันมากกว่าค่ะ
ใช่ตอนนี้ยังดัดไม่เสร็จเลยค่ะเหมือนแบบเพราะว่าตัวเองค่อนข้างมีปัญหาเรื่องแบบเคสเกี่ยวกับฟันอะไรอย่างนี้
ค่อนข้างยากตอนนี้ก็ฟันล้มอยู่แต่พยายามแบบอยากจะเหมือนปรึกษาคุณหมอ
อาจจะเคสยากนิดหน่อยเมื่อก่อนฟันเยอะคุณหมอก็อาจจะแบบถอนเกินไปอะไรอย่างนี้
มันเลยทำให้แบบอาจจะมีโค้งหน้าที่แบบผิดรูปไปนิดนึงคุณหมอก็กำลังแบบดูว่าเอ๊ะเราควรจะดึงตรงไหน
ได้บ้างถ้าถ่ายละครแล้วก็เอาออกค่ะแต่อาจจะมีเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องเรื่องหน้าเบี้ยวนิดหน่อยแต่เราก็พยายามแบบ เหมือนมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยช่วยแต่คือทุกคนก็รู้ว่าเออเหมือนเราจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเราเหมือนแบบไม่ได้ไปทำอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ

จัดฟันอย่างเดียวนะคะเธอบอกแล้วจริงไม่ต้องสงสัยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าศัลยกรรมแล้วเบี้ยวเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เขาบอกว่าถ้าทำแล้วมันก็ต้องดีขึ้นถ้ามันยังเบี้ยวอยู่ใครจะไปทำ
แต่มะนาวเนี่ยเขาจัดฟันตั้งแต่เพิ่งเริ่มเข้าวงการเลยนะ
ตั้งแต่เด็กคือสังเกตได้คือน้องเป็นคนที่
จำนวนฟันค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟันหน้าเขาใหญ่
ก็ต้องใช้เวลาในการจัดฟันจริงถ้าใครมีปัญหาเรื่องของรูปกรามรูปฟันเนี่ย
น่าจะเข้าใจการจัดฟันมันก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยนได้เหมือนกัน
จะเล็กลงนะคนจัดฟันแต่ละปีเนี่ยหน้า ดิฉันจัดแล้วนะเนี่ย
จัดแล้วจัดแล้วโอ้โหถ้าไม่บอกนี่คิดว่าฟันหรือสติ๊ดเนี่ย
เยอะเหลือเกินเหมือนสติ๊ดอะมีคนเคยทักป่ะ
เฮ้ยไม่น่าคุ้นฟันหรือรั้วบ้าน